มีรายงานสดจากสภามา ครับ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

ครับ เชิญครับ ค่ะการประชุมสภาผู้แทน
ราษฎรนัดแรกของชุดที่ยี่สิบหกวันนี้นะคะ
จะคึกคักเลยค่ะที่รัฐสภานะคะเต็มไปด้วยสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
แล้วก็กองทัพสื่อมวลชนค่ะแล้วก็วันนี้มีวาระสำคัญในการคัดเลือก
ประธานสภาผู้แทนราษฎรและก็รองประธานทั้งสองคนค่ะ
ผ่านมาสองชั่วโมงแล้วนะคะการประชุมเพื่อที่จะเลือก
ประธานสภาก็เป็นที่เสร็จสิ้นแล้วนะคะก็คือนายวันมุธมัธนอมธา
ได้เป็นประธานสภาพผู้แทนรัศดรค่ะและขณะนี้นะคะ
ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการโหวตที่จะเลือกรองประธานสภาผู้แทนรัศดร
คนที่หนึ่งค่ะเดี๋ยวไปฟังความเห็นของแกนนำของทั้งสองพรรคนะคะ
ทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยพูดถึงรายชื่อบุคคลที่จะมีความเหมาะสม
ในการนั่งตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งหลักค่ะ โดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ
กล่าวถึงการเสนอชื่อนายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลก
เป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งว่าได้มีการทำความเข้าใจกันมาตลอดค่ะ
ตั้งแต่เดิมตอนจะเสนอชื่อเป็นประธานสภาและร่วมกันตัดสินใจค่ะ
แต่นายปฏิพัฒน์เป็นคนที่มีสปีริตแรงนะคะ
ในจุดยืนว่าหน้าที่ไม่ใช่หน้าตาค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณพิธาพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
คุณปฏิพัฒน์ก็เป็นคนที่สปิริตแรงนะครับ

ก็คือหน้าที่ไม่ใช่หน้าตาแกก็อยากจะทำงานอยู่ครับ
เราเห็นว่าเป็นคุณปฏิพัฒน์นะคะ

ถ้ามีอีกฝั่งหนึ่งเสนอชื่อแข่งมาจะมีแผนสำรองไว้ไหมครับ ก็มีมี
คิดคิดกันแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหา
ถ้าฟังจากการ สัมภาษณ์ของทั้ง ฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้
แล้วก็ฝ่ายว่าที่ฝ่ายค้านก็คิดว่าน่าจะไปในทิศทางเดียวกัน
ส่วนความเหมาะสมของบุคคลที่จะเสนอชื่อ
เข้าเป็นรองประธานสภาผู้แทนรัศดรคนที่สอง

นายสุทินคลังแสงสสมหาสารคาม
ก็ให้ความเห็นเรื่องรองประธานสภาผู้แทนรัศดรคนที่

โดยบอกว่าจะเป็นนายพิเชษเชื้อเมืองพานหรือไม่ต้องรอมติที่ประชุมค่ะ
แต่ตำแหน่งนี้จะต้องมีคุณสมบัติชัดเจน
รายชื่อพักเพื่อไทยยังไม่ได้เคาะ
ส่วนชื่อที่เปิดเผยหรือเผยแพร่ออกไปก็ยังเป็นเพียงข้อเสนออยู่ค่ะ
คุณสมบัติของรองประธานสภาคนที่สองของฝั่งเพื่อไทย
จะต้องมีประสบการณ์ในสภาพอสมควร
มีวุฒิภาวะทางอารมณ์และก็มีความยึดถือเรื่องความเป็นกลาง
แล้วก็ยึดถือผลประโยชน์ของประชาชนไปฟังเสียงของนายสุทินค่ะ รองสองเป็นคุณพิเชษฐ์นะครับพี่หินครับ เเดี๋ยวจะประชุมสักพักเนี่ยนะอีกครั้งหนึ่ง
มีคนเสนอมา เคาะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคุณจุรินทร์เพราะว่า บางโผบางสำนักเขาก็ได้มีการเปิดชื่อมาแล้วว่า อย่างเช่นภูมิใจไทย เอ่อก็เป็นข้อเสนออยู่นี่สักพักก็ประชุมเก้าโมงนี่จะนัดประชุมเพื่อไทย แต่มีรายชื่อคุณสมบัติของรองสองของพรรคเพื่อไทยจะต้องเป็นยังไงบ้างคะ ก็คงเหมือนทั่วไปฮะก็ต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการอยู่สภามาพอสมควร
ก็เป็นคนที่มีวุฒิภาวะ ทางอารมณ์
แล้วที่สำคัญก็ คงต้องเป็นกลางแล้วก็ยึด ประโยชน์ของสภาประโยชน์ของประชาชน
ส่วนบรรยากาศของการเปิดประชุมสภานัดแรกในวันนี้นะคะ
ก็เป็นไปอย่างราบรื่นและชื่นมื้นค่ะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนต่างมีสีหน้าสดใสยิ้มแย้มทักทาย
จับมือกันก่อนจะถึงวาระการเปิดประชุมอย่างเป็นทางการค่ะ
แล้วก็ในช่วงของการเสนอชื่อรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
นายประเสริฐจันทรรวงทองตัวแทนของทางฝั่งพรรคเพื่อไทยนะคะ
ได้ลุกขึ้นเสนอชื่อนายปฏิพัฒน์สันติพาดา
ขณะที่นายอัครเดชวงพิทักษ์โรจน์สสจังหวัดราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ
ลุกขึ้นเสนอชื่อนายวิทยาแก้วพาราดัย
ประธานในที่ประชุมจึงให้ทั้งสองคนแสดงวิสัยทัศน์คนละเจ็ดนาทีนะคะ
โดยนายปฏิพัฒน์ย้ำว่าจะทำให้สภานิติบัญญัติกลับมามีตัวตนและก็ศักดิ์ศรีค่ะ
อยู่ใต้อานัตของฝ่ายบริหารและให้คำมั่นสัญญาว่า
จะทำหน้าที่รองประธานสภาคนที่หนึ่งอย่างดีที่สุด
ปราศจากอคติเพื่อความสง่างามและก็ความมีประสิทธิภาพค่ะ
ขณะที่นายวิทยานะคะก็ได้แสดงวิสัยทัศน์ไว้ว่า
โดยมั่นใจนะคะว่าจะสามารถรักษาเกียรติภูมิและหน้าตาของสภา
เป็นที่เชื่อมั่นของประชาชนและสมาชิก
ยอมรับว่าบางยุคบางสมัยค่ะประชาชนเบื่อหน่ายที่
สภาไร้ระเบียบวินัยค่ะจึงมั่นใจกับจึงขอให้ความมั่นใจกับสมาชิกว่า
ในสมัยของสภาชุดนี้จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลางค่ะ
และเนื่องด้วยมีการเสนอชื่อของรองประธานสภาผู้แทนราษฎร

ประธานในที่ประชุมนะคะเลยให้มีการลงมติแบบลับค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะก็อยู่ในขั้นตอนของการลงมติแบบลับ
โดยจะให้สสนะคะเรียงลำดับตามอักษรค่ะ
ลงคะแนนในครูหาแล้วก็เอาบัตรไปหย่อนในกล่องใสค่ะ
แล้วก็จะมีการนับคะแนนกันภายหลังหลังจากที่สมาชิกทุกคนมีการลงคะแนนค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่รัฐสภาตั้งแต่เช้านะคะ
มาลุ้นกันนะคะว่าตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งที่ขณะนี้เนี่ย
กำลังเข้มงวดในการโหวตกันอยู่จะเป็นใครค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากรัฐสภาค่ะ